เมื่อวานนี้เนี่ยหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดแต่จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยกลับไปเพิ่มถึงยี่สิบเอ็ดศพ
เยอะมากนะสถิติรอบใหม่เยอะมากนะฮะ
ล่าสุดคุณผู้ชมข้อมูลเพิ่งจะแจ้งมาเมื่อสักครู่อัปเดตของวันนี้
สิบสำหรับผู้ป่วยรายใหม่และเสียชีวิตยี่สิบเอ็ดศพเท่าเมื่อวาน
โอ้โหนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนะคุณผู้ชม
คนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นนั่นแปลว่าหลายโรคคือมันรุนแรงมากขึ้น
แล้วก็อายุของคนที่เสียชีวิตก็น้อยลงด้วย

เมื่อวานนี้ในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินก็แถลงสถานการณ์ประจำวันเมื่อวาน
ตัวเลขนะเมื่อวานนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด รายสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่
เป็นติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ รายครับ
นะฮะแล้วก็ติดเชื้อจากกลับมาจากต่างประเทศเจ็ดรายสะสมทั้งประเทศ หกหมื่นเจ็ดพันสี่สิบสี่ ราย
เป็นผู้ชายเก้าผู้หญิงสิบสองนะฮะแล้วก็มีถึงสิบเอ็ดรายที่ติดเชื้อจากคนในครอบครัว
รวมตอนนี้ผู้เสียชีวิตในประเทศไทยทั้งหมดอันนี้ของเมื่อวานนี้ก่อน สองร้อยยี่สิบสี่ ราย
ถ้านับวันนี้เข้าไปก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบห้าราย
แต่ที่ขึ้นหน้าจอนี้เป็นข้อมูลอัปเดตของเมื่อวานนี้ก่อนนะคุณผู้ชมนะฮะ
ตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลรักษาหายไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด รายครับ
แต่ว่ายังอยู่ที่โรงพยาบาล สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าราย
อาการหนักตั้งแปดร้อยยี่สิบเก้ารายหนักถึงขั้นกับต้องใส่เครื่องช่วยหายใจสองร้อยเจ็ดสิบราย
ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนข้อมูลณ สามสิบ เมษายนมีผู้ฉีดวัคซีนโดสแรกไปแล้วทั้งหมด
รายนะฮะโดสที่สองนะฮะ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ราย
รวมมีคนไทยได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วตอนนี้หนึ่งล้านสี่แสนกว่าเข็มด้วยกัน
นับเป็นเข็มแล้วกันเนอะนะฮะเพราะว่ามีทั้งคนได้โดสแรกแล้วก็โดสที่สองนะครับคุณผู้ชม
สำหรับสถิติของการติดเชื้อนะฮะแล้วก็เสียชีวิตในรอบเดือนเมษายนเนี่ยคุณผู้ชมดูกราฟที่หน้าจอได้เลยนะฮะ
มันขึ้นมาหลักเป็นพันเนี่ยตั้งแต่สิบสี่เนอะหลังสงกราน
แล้วตัวเลขของผู้เสียชีวิตสองหลักเนี่ยคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายนสูงขึ้นเรื่อย
และวันนี้มันก็เป็นตัวเลขที่สูงมากคือ ยี่สิบเอ็ด รายนะฮะประจำวันที่ สอง พฤษภาคมนี่แหละคุณผู้ชม
เดี๋ยวข้อมูลเป็นทางการเดี๋ยวสวบคอก็แถลงอีกครั้งหนึ่ง
มีตัวเลขผู้ติดเชื้อถึงเจ็ดร้อยสามสิบเก้ารายนะถึงแม้จะลดลงไปเหลือสี่ร้อยสิบเจ็ดรายในวันก่อนก็ตาม
แต่ว่าแน่นอนนะครับกรุงเทพมหานครก็มีการทำแผนสุ่มตรวจเชิงรุกในชุมชนเป็นรายเขตตั้งแต่สามพฤษภาคม
เดี๋ยวจะเริ่มกันพรุ่งนี้ไปถึงเจ็ดพฤษภาคม
เพื่ออะไรคือถ้าตรวจแล้วเจอจะได้รีบควบคุมรักษาให้มันน้อยลงน้อยลงนะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ตรวจเชิงรุกแล้วเราไม่ทราบเลยว่าใครติดบ้างเนี่ยมันก็อาจจะแพร่ไปมากนี้มากกว่านี้มากกว่านี้
การตรวจเชิงลุกเนี่ยมันมีแนวโน้มนะและมีความเป็นไปได้ที่เราจะเจอแบบไม่ตั้งใจอีกจำนวนนึงนะ
คือน่ากังวลตรงไหนรู้ไหมคะว่าการระบาดรอบนี้เนี่ย ยอดผู้ป่วยอาการหนักเนี่ยตอนนี้เนี่ยเมื่อวาน แปดร้อยยี่สิบเก้า ราย แล้วสิ่งที่น่ากังวลนะพี่เบิร์ตก๊อฟ ฮะ
คนใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจนั่นแปลว่าอะไร
แปลว่าต้องมองข้ามช็อตไปแล้วนะคะไม่ใช่เตรียมรองรับเฉพาะโรงพยาบาลสนามเท่านั้น
เคยคุยกับคุณหมอนะมันมีจำนวนจำกัด
ตามโรงพยาบาลต่างเนี่ยมันจะเต็มแล้วเต็มความสามารถแล้ว

ก๊อฟลองดูให้หน่อยว่ามียอดผู้ป่วยหนักไหมที่หนักมาหนักครับหนัก
ยอดเท่าไหร่วันนี้ ยอดของเมื่อวาน ของของวันนี้เนี่ยยังไม่ได้รายงานว่าผู้ป่วยหนักเท่าไหร่ ย้ำอีกครั้งว่าวันนี้เนี่ยข้อมูลที่ออกมาเมื่อเมื่อเช้าเนี่ย วันนี้ได้แต่ตัวเลขใหญ่

เสียชีวิตยี่สิบเอ็ดรายของวันนี้นะครับ

อย่างที่บอกไปผู้ป่วยอาการหนักน่ากังวลนะพี่เบิร์ต

เพราะว่าดูแล้วหลายคนมันมี
เขาเรียกอะไรอะภูมิของแต่ละคนอะมัน